ซึ่งการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนในแต่ละครั้ง
ก็ถือเป็นเวทีให้นักเตะดาวรุ่ง
ได้ลงเก็บประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ต้องการที่จะพัฒนานักเตะสู่อนาคตค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
ตลอด สิบสาม ครั้งของศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
ทีมไทยคว้าแชมป์มาครองได้ สิบสอง ครั้ง
และอีกหนึ่งครั้งไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
นั่นก็คือบทพิสูจน์ว่าฟุตซอลไทยก้าวพ้นอาเซียนสำเร็จ

ถือเป็นเวทีสำหรับการสร้างนักฟุตซอลหน้าใหม่
ที่จะก้าวขึ้นมาประดับวงการฟุตซอลไทยในอนาคต

ซอลชิงแชมป์อาเซียนสร้างดาวรุ่งดวงใหม่อยู่เสมอ

จากการคว้าตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดในปี สองพันสาม

หรือสองพี่น้องเอกพงศ์และเอกพันธ์สุรัสว่าง
โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในศึกชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันเจ็ด
กระทั่งต่อยอดสู่ศึกฟุตซอลโลก สองพันแปด ที่ประเทศบราซิล
ซึ่งในชุดนั้นประกอบด้วยสุภวุฒิเถื่อนกลาง
กฤษดาวงแก้ว เกียรติยศแชล่มเขต
รวมไปถึงจิรวัตรสอนวิเชียนเป็นแกนหลัก
สุดท้ายทีมไทยคว้าแชมป์ไปครอง
และนับเป็นความสำเร็จที่นักเตะในชุดนั้นต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้
ศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จึงวางเป้าหมายเตรียมทีมในระยะยาว
เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับนักเตะรองรับกับทวนาเมนต์สำคัญในปีนี้
ฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียในเดือนพฤษภาคม
ฟุตซอลในศึกซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่มาเลเซีย
และฟุตซอลในศึกเอเชียนมาเชียลอาร์ตเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศเติร์กเมนิสถาน
กันกับมิเกลด้วยกับทางฝ่ายเทคนิคด้วย

ที่ต้องการสร้าง สายเลือดใหม่ของฟุตซอลไทย

กฤษดาวงแก้ว จิรวัฒน์สอนวิเชียรณัฐวุฒิหมัดยา
แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นกำลังหลักนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเราก็หลังจากที่ทีม งานของสมาคมกีฬาฟุตบอล

เรามีนโยบายนี้กลับมาทันทีครับ

ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
จะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของบรรดานักเตะรุ่นใหม่
อย่างปานัทกิติพานุวงศ์และมุธมัติอุสมานมูซา

ก็จะได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง
และในอนาคตนักเตะเหล่านี้จะพัฒนารวมกันเป็นหนึ่ง
เพื่อขับเคลื่อนทีมโต๊ะเล็กไทยให้ก้าวไปสู่วันข้างหน้า
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็อย่าลืมติดตามดูฟอร์มของนักเตะดาวรุ่ง

ผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันได้
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ